ดูเรื่องของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นสังเวียนป้องกันแชมป์โลกเนี่ย
เขาเองก็ออกมาเปิดเผยว่ายกย่องให้แมนนี่ปาเกียวนั้นเป็นไอดอลของเขาเลย
ก็เป็นไอดอลเพราะบอกว่ามีเส้นทางการใช้ชีวิตก่อนที่จะประสบความสำเร็จคล้ายกัน
ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นเขาบอกว่ามันนี่ปาเกลเป็นไอดอลของเขาแหละ
ซึ่งแมนนี่ปาเกียวก็เป็นนักชกที่ถูกจัดอันดับให้เป็นนักมวยที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์อยู่หลายปีเหมือนกันนะ
และปาเกียวก็เป็นมวยถนัดซ้ายที่สำคัญคือใช้กำปั้นหาเงินเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน
คือต้องนอนอยู่บนรังกระดาษแล้วก็รับโดนัทมาขายเพื่อประทังชีวิตจนเมื่ออายุ สิบสอง ปีเนี่ยนะครับ
ปาเกียวก็ตัดสินใจหนีออกจากบ้านมาอาศัยอยู่ข้างถนนในเมืองหลวงกรุงมณิลา
แล้วก็หาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างทำสวนแล้วก็เป็นคนงานก่อสร้าง
สบความสำเร็จที่เขาผ่านอะไรมาเยอะนะครับ มันก็คล้ายๆกับศรีสะเกษนั่นแหละที่ต้องออกจากบ้านเกิดจังหวัดศรีสะเกษเข้ากรุงเทพตอนอายุสัก สิบสาม ปีเพื่อหาเงินหางานทำโดยเจ้าก็เป็นเจ้าหน้าที่อะคือเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอาค่ะ

แล้วก็เงินที่ได้บอกเลยว่าไม่พอด้วยซ้ำ
ก็บางทีเนี่ยนะครับต้องไปเก็บเศษอาหารจากถังขยะของห้างสรรพสินค้าเนี่ย

ชีวิตลำบากขนาดนั้นในตอนนั้นก่อนที่จะโด่งดังในตอนนี้นะ
ก็คือทั้งสองคนมีพื้นฐานการใช้ชีวิตในวัยเด็กเหมือนกัน
และสิ่งที่ก้าวเข้ามาสู่การเป็นอาชีพนักมวย
ก็หวังว่าอาชีพนักมวยนี่แหละจะพาให้ตัวเองหนีพ้นจากความยากจนไปได้

ก็คือสร้างชื่อเสียงนะคะในฐานะยอดกำปั้นระดับโลกได้
โดยเจ้าแหลมก็บอกว่าปาเกียวนี่แหละคือต้นแบบของตัวเอง
เรื่องของการชกมวยและการใช้ชีวิตที่แม้ว่าจะโด่งดังไปแล้วก็ยังออบน้อมถ่อมตน

ในคู่เอกของศึกวันแชมเป็นชิปคิงดอมออฟฮีโร่
ก็จะพบกับอิรานดีอาสผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโกนะครับ
ก็ในรายการนี้เนี่ยก็จะได้ลุ้นนักสู้ไทยอีกด้วย

มีเพชรมรกฏวอสังประภัยและสเก็ตดาวเพชรพญาไทย
ไทยรัฐทีวีครับถ่ายทอดสดให้ติดตามรับชมกันในวันที่ หก ตุลาคมนี้
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามกันได้นะครับ
ถือเป็นการป้องกันแชมป์โลกป้องกันเข็มขัดโลกในบ้านเรา
ก็แบบต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยอย่าลืมส่งกำลังใจให้กัน